แนะนำของกินทั่วไทยทั้งสายเขียวอย่างเมนูใบกระท่อม
สายลูกทุ่งอย่างหนูนาและหางหมูอบโอ่ง
แล้วก็สายโบราณคลาสสิกอย่างขนมครกหน่อไม้หมูสับน่ากินทั้งนั้นแหละครับ
แล้วมาฟังเรื่องเล่าจากนักข่าวสายผีที่บุกพิสูจน์ผีทั่วจักรวาล
ต้องยกให้เขาคนนี้ครับพี่ติไทยรัฐตามผีมาก
ผีตามขึ้นมานั่งเคียงข้างบนรถข่าวร้องโหยหวนข้างหูนะฮะ
และมาเจอกับนักวิชาการที่ต้องมาพิสูจน์ของแปลกในห้องแล็บ
อาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์ครับ
เราพาคุณผู้ชมไปกินกันก่อน
กินทั่วไทยเจออะไรอร่อยเราก็ต้องแวะนะครับ
และเมนูแรกที่เราอยากจะแนะนำนะฮะเป็นเมนูที่มาจากใบกระท่อมนั่นเองนะครับ
เราเรียกว่าเมนูสายเขียวนะฮะ
ผมก็เลยพาคุณผู้ชมไปที่ร้านเปรยวนเพชรชบุรีนะครับ
ซึ่งที่ร้านนี้เจ้าของร้านบอกว่าหลังจากที่มีการประกาศปลดล็อกพืชกระท่อม
ออกจากบัญชียาเสพติดแล้วเธอก็รู้แหละว่าคนเนี่ยต้องหันมาสนใจเรื่องของพืชกระท่อมแน่ๆนะครับ
ก็เลยนำใบกระท่อมมาเป็นวัตถุดิบในการรังสรรค์อาหารรสเด็ด
หลากหลายเมนูแล้วฮะนั่นก็คือน้ำพริกใบกระท่อม
รสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะเข้มข้นจัดจ้านแซ่บจริง
ซึ่งน้ำพริกใบกระท่อมเนี่ยก็จะนำใบกระท่อมสดไปคั่วจนกรอบ
และนำมาโขลกผสมกับพริกแกงตำเองใส่กุ้งแห้งบีบน้ำมะนาว
น้ำตาลตะโนดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเพชรบุรีนะครับ
แล้วก็เครื่องปรุงต่างตามสูตรเฉพาะตัวทำให้มีรสชาติอร่อยแล้วก็โดดเด่น
รวมถึงมีความเข้มข้นของใบกระท่อมผสมผสานกับรสหวานเค็มเผ็ด
ให้รสชาติที่แซ่บจัดจ้านพอดิบพอดีเลยล่ะครับ
แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ชิมกันนะครับ
เมนูนี้น่าสนใจมากยำใบกระท่อมทอดกรอบครับ
ก็นำใบกระท่อมสดมาชุบแป้งทอดจนกรอบแล้วก็มาเสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับ
คุณผู้ชมอยากจะลิ้มลองความอร่อยของเมนูใบกระท่อมนะฮะ
ก็ไปได้ที่ร้านเปรยวนนะครับอยู่ที่ตำบลท่าเสนอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
เขาปิดเฉพาะวันพุธแต่วันอื่นๆคุณแวะไปได้เต็มที่เลยนะครับ
เอาจากเมนูสายเขียวแล้วพาคุณผู้ชมไปเมนูสายลูกทุ่งกันบ้าง
นั่นก็คือหนูนาและหางหมูอบโอ่งเขาบอกกรอบหอมอร่อยเหลือเกิน
กรอบแค่ไหนจะหอมแค่ไหนให้คุณผู้ชมไปดูกันเอง
นี่แหละครับที่ที่นี้เขาขายหนูนาแล้วก็หางหมูอบโอ่งแบบเดลิเวอรี่นะครับ
โดยเป็นนุ่มโรงงานไอเดียเก๋ใช้วันหยุดเสาร์อาทิตย์
หนูเป็นวัตถุดิบก่อนจะนำไปอบในโอ่ง
พร้อมกับหางหมูที่ตอนนี้เป็นเมนูที่หลายคนกำลังชื่นชอบเลยนะครับ
แต่ที่เด็ดกว่าก็คือมีบริการแบบเดลิเวอรี่ส่งทั่วไทย
สร้างรายได้ได้เดือนละ สองหมื่น บาทนะครับ
โดยหนุ่มโรงงานคนนี้ก็คือนายอัครรัฐจันแก้วนะครับ
ซึ่งใช้เวลาว่างจากงานประจำวันหยุดเสาร์อาทิตย์

โดยฟาร์มหนูนาของเขาเนี่ยชื่อจำง่ายนะเพราะชื่อแปลกดี

ก็เลี้ยงหนูพุกเอาไว้นะครับในพื้นที่สิบหกบ่อ
แล้วก็ทั้งผสมพันธุ์เองนะครับรวมถึงแปรรูป

วันหนึ่งจะอบหนูประมาณสามสิบตัว
แล้วก็หางหมูประมาณสามสิบหาง
และลูกค้าประจำที่เคยทานติดอกติดใจในรสชาติ
โดยเฉพาะหนังที่อบจนกรอบเขาบอกว่ากรอบเหมือนกระจก
อันนี้เจ้าของเขาบอกนะบวกกับน้ำจิ้มสุดแซ่บ
จึงทำให้ลูกค้าติดใจกลายเป็นแฟนประจำแล้วครับ
ทีนี้ใครอยากจะชิมนะเขาบอกว่า
หนูนาอบแล้วก็หางหมูอบ

ใครอยากจะชิมหนูนาแล้วก็หางหมูอบโอ่ง
ฝีมือหนุ่มโรงงานแห่งนี้ก็ติดต่อสอบถามไปได้นะฮะ
ก็ในเรื่องของอาชีพเราก็ส่งเสริมสนับสนุน
โดยเฉพาะคนที่มีอาชีพในการสู้โควิด สิบเก้า ในยุคนี้นะครับ

ไปดูของดีที่เมืองพิศนุโลกนั่นก็คือกล้วยตากนั่นเอง
แต่ทีนี้ชาวพิศนุโลกเข้ามาทำเป็นโรตีกล้วยตาก
แล้วก็ชิมไปพร้อมกับได้ขี่หลังควายไปด้วย
ชมวิวธรรมชาติของทุ่งนาด้วยนะครับ
ไปกินโรตีขี่ควายชมวิวบรรยากาศท้องทุ่งนา
สายลมพัดเย็นสบายนะฮะ
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่วรรณเกษตร
โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
ที่ตำบลเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลกนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมจะได้ชิมโรตีกล้วยตากของดีบางกระทุ่ม
แล้วก็ยังมีโรตีผักโขมอบชีส
แล้วก็จิบเครื่องดื่มไซรับกล้วยตากโซดาหนึ่งเดียวในไทยนะครับ
ทีนี้เราสนใจเราก็เลยไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มแห่งนี้
ก็คือคุณนัทยาโชคธนาธนสารนะครับ
คุณผู้ชมที่ไปที่ร้านแห่งนี้จะได้ไปเจอเจ้าร่วมบุญ
ซึ่งเป็นควายเผือกแล้วก็เจ้าสาคูควายอายุสองขวบ

ทำให้คุณผู้ชมสามารถที่จะไปถ่ายรูปได้
หรือว่าจะขี่ควาย
อันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ใครที่อยากจะไปฟาร์มแห่งนี้ชื่อว่าฟาร์มรักนะ
ตั้งอยู่ที่ริมถนนทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ
วังทองเขาทรายใกล้กับแยกสันติบันเทิง
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ
หรือจะเข้าไปติดตามทางเพจก็ได้นะครับ
ชื่อว่าฟาร์มรักนะครับ
ก็มีอาหารมีเมนูให้คุณผู้ชมได้ชิมกัน

พาคุณผู้ชมไปต่อเลยนะครับไปชิมขนมครกหน้าแปลก
แต่ว่าคุณป้าเนี่ยขายมาเป็นสิบ สิบปีแล้วนะฮะไม่ไปไม่ได้
พาคุณผู้ชมไปที่อุทัยธานีนะครับไปที่ร้านขนมครกโบราณของป้ารันฮะ
ขนมครกหน้าแปลกที่ผมบอกคุณผู้ชมไปก็คือขนมครกหน้าหน่อไม้หมูสับนั่นเอง
ซึ่งถือว่าเป็นตำนานความอร่อยมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
โดยมีคุณป้าจรรย์สุราฤทธิอายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าของ
แล้วก็มีลูกชายคอยช่วยในการขายขนมครกโบราณหน้าหน่อไม้หมูสับนี้นะครับ
เขาบอกว่าเป็นสูตรลับเฉพาะมายี่สิบปีแล้วนะฮะ
โดยชาวอุทัยธานีเรียกที่ที่ขายจุดนี้
ถ้าคุณผู้ชมจะไปนะฮะก็ต้องบอกพี่กัดแบบนี้เลยว่าเป็นสะพานยาว
ซึ่งเป็นชุมชนตึกแถวไม้เก่าแก่ของจังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะครับ
ร้านขนมครกของคุณป้าเปิดตั้งแต่ตีห้านะ
แล้วจะขายเรื่อยไปจนกว่าแป้งขนมครกนั้นจะหมดนะครับ
เอาใจคนชอบขนมครกไปแล้วเรามาเอาใจผู้สูงวัยกันบ้างดีกว่านะฮะ
เพราะจะพาผู้สูงวัยไปกินหมากหนึ่งเดียวในอำเภอเมืองของอุทัยธานีนะครับ
ไปที่ร้านของป้านุนะฮะซึ่งเปิดบ้านต้อนรับผู้สูงวัยให้ไปนี่กินหมากกันนะครับ
เขาบอกว่าผู้สูงวัยคอกินหมากจะได้พบปะพูดคุยเฮฮาตั้งวงกินหมากกันที่นี่เลยนะครับ
เป็นมุมเล็กในเมืองอุทัยธานีในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีที่อำเภอเมืองนะครับ
และเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดด้วย
โดยป้านุเนี่ยนะฮะขายเครื่องกินหมากหนึ่งเดียวในอำเภอเมืองอุทัยธานีมากว่า ห้าสิบ ปีนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะฮะก็เปิดบ้านครั้งนี้ก็หลายคนจะได้ไปชิมเครื่องหมากกัน
เขาบอกว่าเครื่องหมากมีอยู่ด้วยกันหกอย่าง
ประกอบด้วยหมากไม้ขยันหรือว่าเปลือกขยันนะครับ
ยาเส้นหรือว่ายาสูบแล้วก็ยังมีปูนมีพลูมีลีสีพึ่งด้วยนะฮะ
โดยเครื่องหมากทั้งหกอย่างนี้นะครับก็จะขายกันเป็นขีดแล้วฮะ
หลายราคาเลยแล้วก็ที่มาเนี่ยมาจากสองแหล่งให้รสชาติที่แตกต่างกันนะครับ
คุณป้านุบอกว่าถ้าใครชอบหมากแบบรสชาติอ่อนละมุนหน่อย
ก็จะเดนหมากจากทางใต้ส่วนหากใครชอบหมากแบบเข้มข้นแรงแรงหน่อย
เขาเรียกว่ามันยันดีนะฮะอันนี้ขาหมากเขาเรียกนะฮะ
ก็ต้องเป็นหมากจากบ้านไร่อุทัยธานีนั่นเองนะครับส่วนปูนก็จะมีให้เลือกสองแบบเช่นกัน
ปูนจากโคราชก็จะมีสีแดงเข้มกว่าปูนจากราชบุรีนะครับ
ใครอยากจะไปกินหมากสูตรโบราณที่บ้านป้านุก็ไปกันได้นะฮะ
ป้านุเนี่ยเปิดทุกวันเลยตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นในอำเภอเมืองอุทัยธานีนั่นเองนะครับ
พาไปกินหลายพื้นที่แล้วนะฮะดังนั้นพาไปเที่ยวกันบ้าง
ไปชมนกในทุ่งนาแต่อยู่บนเกาะด้วยแปลกไหมล่ะครับ
ไปที่เกาะยาวน้อยที่จังหวัดพังงานะครับเขาบอกว่าที่นี่เปิดเป็นนาข้าวแปลงใหญ่ที่บ้านน้ำจืดหมู่สาม
ตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงาซึ่งเป็นแปลงนาที่กำลังเป็นสีเขียวชะอุ่มเลย
หลังจากมีการดำนาปลูกข้าวไปแล้วนะครับแล้วก็นับเป็นนาข้าวแปลงใหญ่แหล่งสุดท้าย
ในพื้นที่จังหวัดพังงาแล้วก็เป็นสถานที่ชุมนุมของบรรดานกหลากหลายชนิด
นกประจำถิ่นแล้วก็นกอบพยพที่แวะเวียนมาหากินในพื้นที่ตรงนี้
เกือบหนึ่งพันไร่ตลอดทั้งปีนะครับจนที่นี่ฮะกลายเป็นสถานที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยว
ที่มาเยือนที่เกาะยาวน้อยตรงนี้นะครับจนกลายเป็นโครงการพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เกาะยาวน้อย
อย่างยั่งยืนด้วยดังนั้นจึงอยากเชิญชวนคุณผู้ชมนะฮะ
ไปชมนกในทุ่งนาบนเกาะยาวน้อยกันนะครับนอกจากนี้ยังท่องเที่ยวได้บนเกาะด้วย
จะไปเห็นการอนุรักษ์เรื่องของนกเงือกด้วยนะครับ อ่าทั้งหมดทั้งมวลคือการพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะฮะ
แต่ว่าห้ามพลาดเดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปเจอกับนักข่าวผี
นักข่าวคนนี้เจอผีมาแล้วหลากหลายรูปแบบจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
ต้องถามตรงๆ เคยเจอผีบ้างไหม เคยแต่เป็นเสียงตามขึ้นมาบนรถตู้ครับ
เสียงผู้หญิงโหยหวนโหย
เอาละครับกลับเข้ามาสู่รายการเล่าสู่กันฟัง
คราวนี้เราต้องต้อนรับแขกรับเชิญของเรา
พี่ติแห่งไทยรัฐทีวีพี่ติสวัสดีครับ
พี่ติเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นนักข่าวสายผี
ใช่ไหมฮะ นักข่าวสายผี ใช่ครับผม ก็คือมีมีสโลแกนครับผม
ก็คือเราไม่มีจิตสัมผัสและเราก็ไม่มีความถนัดทางด้านนี้
แต่เราอยากรู้อยากลองอยากพิสูจน์นะครับผม
ก็เลยไปทำข่าว คือพี่ตินะคือบุกพิสูจน์ผีทั่วไทย แล้วก็แน่นอน ครับผม
ถ้ามีผีทั่วจักรวาลพิติไปหมดเป็นนักข่าวสายผีนักข่าวสายเวทแบบนี้
ไปเจอเรื่องที่ต้องพิสูจน์เยอะไหมฮะ
พิสูจน์เยอะครับเพราะว่าบางบางเรื่องเนี่ยเราก็ เชื่อว่า
มันไม่น่าจะใช่เกี่ยวกับพูดผีวิญญาณอย่างอาการเจ็บป่วยของของคนที่เขาขอความช่วยเหลือมาแบบ นี้ครับครับ อ่าฮะ
จริงแล้วมันน่าจะเกิดจากพฤติกรรมหรือเขามีโรคประจำตัวอะไรแบบนี้ครับ
คือด้วยนิสัยนักข่าวนะพี่เนาะนักข่าวเราก็อยู่บนพื้นฐานความจริงกับการพิสูจน์
แต่ทีนี้อยู่ต้องไปสายผี พี่รู้สึกยังไงบ้างอะ ครับผม
ก็ ทำได้หมดนะครับผมเพื่อว่าทำอะไรที่ว่าให้ให้ชาวบ้านหรือคนดูเนี่ยเขาเกิดความกระจ่างในการดูข่าวเนี่ยครับ
จะได้ไม่ต้องหลงงมงายเชื่ออะไรแบบนี้ครับ
พูดถึงที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก่อนอันนี้คือสิ่งที่เพิ่งจะเอาพิสูจน์ล่าสุดนี้เองใช่ไหมฮะ
นี่คืออะไรครับ อันนี้คือนกครุฑครับผม สัตว์ป่าในตำนานหิมพานต์ครับผม
ก็คืออันนี้มันมีที่มาว่าเออเราก็ไปเจอเจ้าของคนหนึ่งซึ่งเขามีสะสมนกครุฑเนี่ย ถึงเก้าตน ครับ
เราก็เลยไปคุยกับเขาว่าได้มายังไงประวัติมันเป็นมายังไงเขาบอกว่าได้มาจากชนกลุ่มน้อย
ซึ่งนกครุฑเนี่ย มาจากอีกมิติหนึ่งก็คือแล้วหลุดเข้ามาในมิติของโลกมนุษย์ก็ จะตัวเล็กขนาดนี้ครับผม
แล้วก็คือจะไปนั่งสมาธิในในถ้ำในถ้ำแล้วคือเวลาจะละสังขารเนี่ยก็จะจะนั่งอยู่ในท่ากรรมฐาน
แล้วพรานป่าเนี่ยก็จะไปเจอไปเจอแล้วก็ทำการสะกดวิญญาณโดยการเนี่ยครับใช้แผ่นทองแผ่นทองเพื่อไม่ให้เขากลับไปอีกมิติหนึ่งครับ นี่คือความเชื่อของ
คนที่พบ ถูกต้องไหมฮะ แล้วพี่ติไปเอาของเขามาได้ยังไงเนี่ย ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็คือ พาเขาเนี่ยพร้อมกับนกครุฑทั้งเก้าตนเนี่ย ไปหาอาจารย์ออส ครับ
เพื่อที่ว่าจะเอาไปพิสูจน์ตรวจสอบดูว่าแท้จริงแล้วนกครุฑเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ครับ ครับ
มันเป็นชิ้นส่วนของสัตว์ชนิดอื่นๆมาเอามา ประติดประต่อรวมกันหรือ เปล่า เออ เอ
เป็นนกครุฑที่มาจากอีกมิติหนึ่งจริงๆ
เป็นครุฑจริง ใช่ครับ

อาจารย์ออสเป็นอีกคนนึงที่จริง

เดชะครับ

นกครุฑเนี่ย เป็นสิ่งที่อาจารย์เพิ่งพิสูจน์ไปถูกต้องไหมฮะ
ครับก็นกนกพุดเนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่าพิสูจน์ด้วยตนเองนะครับ
เพราะว่า พอเราดูรูปลักษณ์ถ้าคุณบุ๊กดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นรอยกาวติดนะครับ
แล้วก็โชคดีก็คือว่ามีผลเอ็กซเรย์ นะฮะที่เจ้าของเนี่ยพยายามที่จะไม่ไม่ให้เราดูผลเอ็กซเรย์อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ แต่ว่าเอ็กซเรย์ตัวนั้นค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นการเอาชิ้นส่วนของสัตว์เนี่ยมาต่อกันนะครับ

ความจริงวันที่น้องติมาเนี่ยก็ได้พยายามติดต่อ ทางสัตวแพทย์เพื่อจะใช้เอ็กซเรย์นะครับ
ครับ แต่เผอิญเนี่ยมันมีฟิล์มอยู่แล้วนะฮะก็เลยอธิบายได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ ทุกอย่างมันก็ชัดเจนระหว่างเอ็กซเรย์กับรอยกาวที่ติดนะครับก็มาจากสัตว์สามประเภทนะครับ ครับ
ก็คืออันนี้พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้แต่เรื่องความเชื่อถ้าเจ้าของเขาเชื่อไม่ว่ากันถูกต้องไหมฮะ
ในทุกความเชื่อเนี่ยอาจารย์น็อตจะให้ความเคารพนะครับถ้าตามเฟซบุ๊กอาจารย์น็อตดีๆเนี่ยอาจารย์น็อตก็ ก็มีความเชื่อส่วนตัวด้วยนะครับครับ
แต่ว่า ถ้าความเชื่อใดที่ไม่ได้ทำให้สังคมสับสน หรือไม่ได้ไปเบียดบังสังคมนะครับเช่นเป็นความเชื่อแล้วนำไปสู่การเรี่ยไรเงินหรือว่ารับบริจาคหรือการซื้อขายโดยไม่ฉุกคิดเนี่ยนะครับอันนี้ก็ น่าจะพิสูจน์ให้ให้กระจ่างชัดนะครับ
แต่ว่าบางความเชื่อที่ไม่ได้ไปเดือดร้อน สังคมหรืออะไรเงี้ยนะครับเราก็ปล่อยให้ทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็ความเชื่อที่ไม่ได้เดือดร้อนใครเนี่ยก็อยู่คู่ขนานกันไปนะครับ
แต่ถ้าเป็นความเชื่อ ที่เป็นลักษณะการเอาเปรียบสังคมนะฮะตรงนี้ก็ต้องมาพิสูจน์กันซึ่งเราเคยพิสูจน์กันหลายๆเคสอยู่แล้วนะครับ
ส่วนอีกความเชื่อหนึ่งที่ไม่ได้ ทำความเดือดร้อนอะไรเลยแล้วก็อิงศาสนาเนี่ยนะจะสังเกตว่าอาจารย์ว่าจะไม่แตะเลยก็คือปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่ จังหวัดหนองคาย นะครับอ๋อครับ
ซึ่งก็เป็นอะไรที่เป็นประเพณีที่สวยงามแล้วก็เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับองค์นาคนะครับถึง แม้ว่าจะยังไม่ได้มีการพิสูจน์อะไรชัดเจนเราก็เราก็ปล่อยแล้วก็เคารพในเทศกาลนั้นๆไปนะครับอืม ครับ
ฟังจากอาจารย์คืออาจารย์ก็มีหลักการในการตรวจเนาะแต่ว่าทีนี้อาจารย์อาจารย์ บางครั้งอาจารย์แบบ มีคิดไหมฮะว่าเอ๊ะถ้าเราตรวจไปเนี่ยแล้วทางเจ้าของเองเขาจะรู้สึกแบบโอ้โหเสียใจจังเลย อาจารย์อาจารย์ก็บอกเขาว่าเป็นไปตามหลักการถูกต้องไหมฮะ
ถ้าเคสไหนที่ มันคาใจคาราคาซังหรือว่าเกิดซ้ำ
ซ้ำ จี ที เราก็ต้องอธิบายนิดนึง
ครับอาจารย์พิสูจน์เกี่ยวกับเคสของศัยศาสตร์และความเชื่อเนี่ย
ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับก็เราก็ช่วยนะครับ
ก็มีเป็นหนึ่งในภารกิจของอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
แล้วก็ประกอบกับตนเองก็มารับหน้าที่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ
ก็เป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและกิจการเพื่อสังคม ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะบริการสังคมในลักษณะนี้

ซึ่งตรงนี้เราก็ช่วยกันนะครับ
หรือ นักวิทยาศาสตร์ที่สวทชเกิดปัญหาเราก็ลิงก์กันนะครับ

ครับ แต่ถ้าเป็นเคสเหมือนที่น้องตีพามาอะไรเงี้ยอ่า
ก็ถือว่าเป็น เคสเด็กๆพื้นฐาน

แต่ว่าเครื่องมือในแลบเราก็ไม่ไม่ธรรมดานะครับ
แต่ละเครื่องไม้มือที่อยู่ที่นี่ก็คือ
ไม่ได้เป็นสองรองใครแล้วก็เป็นเครื่องมือที่มีมาตรฐานสูงนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องของทั้งความเชื่อเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์

ครับก็สังคมเรานะครับก็อยู่ได้นะ
ในทางสายกลางตามพระพุทธศาสนานะครับ
ได้มีคำสอนไว้เนี่ยนะครับ
อะไรที่มันมากเกินไปมันก็จะไม่ดีนะครับ

เรื่องความเชื่อมีทั่วโลกนะครับ
ในต่างประเทศก็มีนะครับ
แต่ว่าคนที่เป็นอาจารย์มหาลัยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะฮะ
อย่าเพิ่งเบื่อที่จะอธิบาย นะครับครับ
ก็ต้องออกมาเพื่อที่จะเป็นข้อฉุกคิดให้กับประชาชน
ได้ ใช้ชีวิตประจำวันในลักษณะที่มีเหตุผลมากขึ้น
แต่ว่าเราเคารพซึ่งกันและกันนะครับ

นะฮะแต่ว่าอยู่กันแบบสมเหตุสมผลแล้วก็กลมกล่อมลงตัวนะฮะ

ขอบคุณอาจารย์ออสด้วยขอบคุณครับ

อาจารย์ ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเลยครับผม ในหลักการทำงานข่าวแนวนี้ครับผม ครับ เออนะฮะอยู่ๆจับพลัดจับผลูมาทำข่าวแนวนี้รู้สึกยังไง เราต้อง
ตีปัญหา ให้ให้มันแตกให้มัน กระจ่างเพื่อว่าชาวบ้านหรือคนดูเนี่ยจะได้ความรู้ เพิ่มครับ อือฮึครับอือฮึ
ถ้าหากว่าอันไหนมันเป็นสิ่งที่หลอกลวง
เรื่องของการไปพิสูจน์ผีสางเนี่ย

แล้วต้องถ่ายทอดความจริงออกมาให้ได้เนี่ย

เคยแต่เป็นเสียงตามขึ้นมาบนรถตู้ครับผม

ตอนนั้นที่ อุดรมีการขุด ขุดซากศพ

ผมผมก็ไปกับหัวหน้าแล้วก็ช่างภาพแล้วก็ผู้ช่วย

ซึ่งคนเขาก็ถือเนอะเขาบอกว่าห้ามแบบว่าห้ามเรียกใครกลับ

อ๋อ ไม่ ได้เอ่ย ผมก็เลยขึ้นไปบนรถ รถตู้ของทีมงาน

แล้วก็ผมก็ได้ยินเสียงเสียงผู้หญิงโหยหวน โหย อ่า อะไรแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวพี่เสียงพี่เนี่ยผมก็ขนลุกนะแต่พี่ได้ยินแบบนี้จริงๆเหรอ อยู่ข้างๆตัวเลยเหรอ ครับผม อยู่ภายในรถอะแล้วพอผมได้ยินผมก็เลยหันไปมอง
ผมก็อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
นี่ก็คือสิ่งที่พี่ติเนี่ยก็ยังลงพื้นที่อยู่ จะไปพิสูจน์เรื่องเหล่านี้ต่อ เออ ครับผม ครับผม
ให้กระจ่าง พี่ติฝากหน่อยฝากบอกคุณผู้ชมหน่อย ครับผม
ถึงเรื่องของการทำข่าวแนวนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับก็คือ
ถ้าหากเราไปเห็นหรือเราไปเจอประสบอะไรเนี่ยเราอย่าไปเพิ่งไปเชื่อใน
ในสิ่งที่เราเห็น เราต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะเอาก่อนว่า ครับ
เหตุผลที่เขาเป็นแบบนี้เพราะอะไรเออทำไมมันต้องหาสาเหตุว่า
เออ เขาเป็นได้ยังไงอะไรแบบนี้ครับผมมันมันต้องไปค้นหาค้นหา ครับ
ค้นหาเพื่อที่ว่าคนคนนั้นที่เห็นจะได้ไม่ต้องแบบเชื่อแล้วงมงาย
แบบนี้ครับไม่ตกเป็นเหยื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกหมอดู
อะไรร่างทรงอะไรแบบนี้ครับผม ครับแล้วก็ต้องยอมรับคือความเชื่อ
อยู่คู่กับคนไทยจริง เออนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่ติด้วยนะครับ ใช่ครับผม
และแน่นอนวันนี้ผมกับพี่ติก็จะลารายการไปพร้อมกัน
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพปิดท้ายพี่ติพาไปดูวัดนี้
วัดนี้สวยงามมากนะครับเป็นวิหารพญานาคสี่ภาค
สถาปัตยกรรมล้านนาแท้แต่ไปอยู่ที่อุดรธานี
เขาบอกสวยจนต้องไปพิสูจน์เลยนะฮะที่วัดบุญญาวาส
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะฮะ
พี่ตินะฮะแต่ว่าในสัปดาห์หน้าเรานัดเจอกันวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ
เพราะว่าวันเสาร์ที่ สิบแปด เนี่ยรายการงด ก็เจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เวลาสี่โมงครึ่งส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วผมและพี่ติลาคุณผู้ชมเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง